ปิดท้ายกันนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องของน้องสาวแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินครับก็มีการแชร์เรื่องราวนะครับในโลกโซเชียลมีเดียช่วยน้องสาวตัวเองนะครับเพื่อหาเบาะแสผู้ที่ขับรถดูนะครับ
นี่ครับ คือเหมือนกับชนแล้วก็หนีไปเลยครับ ไม่รู้ว่าเสียหลักมาหรือยังไงครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับรถหมุนในเสียหลักไปชนบารีเออร์เลยนะครับรถของน้องสาวแชมป์ศิวรักษ์ก็เคราะห์ดีที่เจ้าตัวเด็กก็บาดเจ็บเล็กน้อยทีมข่าวไทยรัฐ ของกีฬาเนี่ยนะครับสอบถามไปยัง เฟซบุ๊ก ของคุณเกมซึ่งเป็นแฟนสาวของศิวรักษ์ก็บอกว่าขณะนี้ยังไม่สามารถตามตัวคนผิดได้ส่วนอาการของน้องสาวเจ้าแชมป์เนี่ยนะครับก็
หายใจลำบากเล็กน้อยเจ็บหน้าอกแต่ว่าไปตรวจสุขภาพอย่างละเอียดแล้วนะครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่าไม่ได้มีอาการผลข้างเคียงแต่อย่างใดแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแจ้งความนะครับเดี๋ยวส่งหลักฐานให้กับเจ้าที่ตำรวจแล้วคงต้องตามหากันต่อไปครับและทั้งหมดนี้คือกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ